ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวหลังเกมที่ทีมชาติไทยแพ้เกาหลีเหนือ ศูนย์ต่อหนึ่ง ในศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียนัดแรกของกลุ่ม บี
สลิงคานพรมสุภากองหลังทีมชาติไทยยอมรับว่าทีมเสียสมาธิในช่วงต้นเกมจนเสียประตู
ซึ่งเป็นข้อผิดพลาดสำคัญที่จะต้องรีบแก้ไขในอีก สอง นัดที่เหลือ ที่จะพบกับญี่ปุ่นและปาเลสไตน์
สลิงคานกล่าวอีกว่า สอง เกมที่เหลือไม่น่าจะแตกต่างจากเกมที่พบเกาหลีเหนือ ซึ่งทุกอย่างอยู่ที่สมาธิในเกม
และผู้เล่นทุกคนจะช่วยกันเล่นได้ดีมากกว่าเดิมแค่ไหนตอนนี้ยังไม่หมดหวังที่จะเข้ารอบนะครับ
ดังนั้นทุกคนจะต้องสู้อย่างเต็มที่เพื่อโอกาสที่ยังเหลืออยู่
เกมนัดสองกลุ่มบีจะแข่งกันวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคมนี้
โดยปาเลสไตน์จะพบกับเกาหลีเหนือในเวลา สิบห้า นาฬิกา
จากนั้นไทยจะพบกับญี่ปุ่นแชมป์เก่าในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที
ไทยและปาเลสไตน์แพ้มาศูนย์ต่อหนึ่งในนัดแรกเหมือนกันนะครับ